ออกจากบ้านกันหรือยังคุณผู้ชมถ้ายังเนี่ยรอฟังเรื่องเหล่านี้ก่อน
ทั้งเรื่องใครเป็นสายเสี่ยงดวงแล้วชอบมุดลงใต้ดิน
ฟังดีปีหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เตรียมจะเสนอให้มีสลากแบบสามตัวด้วยนะ
แต่ใจเย็นต้องรอปีหน้าปีนี้ยังนะ
อีกเรื่องหนึ่งครับใครจะฉีดวัคซีนโควิด
สิบเก้า ที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยมีแค่เวลาวันนี้กับวันพรุ่งนี้เท่านั้น
ที่เขาจะเปิดให้บริการหลังจากนี้ต้องไปฉีดที่ไหนล่ะ
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เริ่มที่เรื่องต้องรู้สำหรับใครที่อยากจะไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ก่อนเลยครับศูนย์ฉีดวัคซีนบางซื่อจะเปิดบริการไป
จนถึงพรุ่งนี้เท่านั้น สามสิบ กันยายน
ก็นับจากวันนี้ไปก็สองวันเท่านั้นครับ
โดยมีวัคซีนที่ให้บริการคือไฟเซอร์และโมเดอร์นา
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามครับ
ส่วนใครจองคิวฉีดเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าเข็มหก
สามารถไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ลงทะเบียนได้

คำถามคือแล้วหลังจากนี้จะไปฉีดที่ไหนล่ะ
ไปฉีดได้ที่สถาบันโรคผิวหนังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
แต่ว่าเขาจะให้ฉีดทุกวันเสาร์ที่ หนึ่ง แปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามนะครับ
ส่วนใครจะใช้บริการสนามบินอุบลราชธานีต้องรู้เลย
โดยท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี
กรมท่ากาศยานเขาประกาศถึงผู้โดยสาร
ที่จะเดินทางมายังท่าอากาศยานอุบลราชธานี
เผื่อเวลาในการเดินทางด้วย สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ
เพราะอะไรล่ะสภาพอากาศในจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละ
ฝนตกหนักต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะ
แล้วมันอาจจะทำให้รถติดได้ครับ